ท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้สิบหกนะฮะสิบหกพฤศจิกายนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิมนะแต่ถ้าอยากจะมีสตางค์เนี่ย
ก็ต้องทำมาหากินทำงานถ้าอยากโชคดีก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันนี้พาไปเที่ยวกันดีกว่านะครับก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
หลายจังหวัดนะครับที่คนเดินทางไปเยอะแยะไปหมดนะฮะเผื่อจะไปเจอเลขเด็ดโชคดีอะไรพวกนี้นะ
ไปที่พระนครศรียุธยานะครับ ไปดูบรรยากาศที่อาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณบริเวณถนนสายบางปะอินบางบัวทองตะบนโพแตงอำเภอบางไทร
นี่ฮะวันนี้คนก็ไปกันเยอะนะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่ฤาษีพรหมเมธ ซึ่งสูงสามสิบสี่เมตรนะ
มีกุมารเจ้าสัวเหงด้วยคนก็ไปกันเยอะนะไปแก้บนก็มีนะฮะ
ไปขอพรก็มีนะครับ แล้วก็ไปส่องดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ของฤษีเนรนะครับ
ก็เห็นตัวเลขลอยอยู่เหนือน้ำตามน้ำตาเทียนนี่แหละ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นเลขอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนะคะ
คนก็ไปกราบไหว้เรือตะเคียนโบราณเรือพระแม่ย่านางตะเคียนทองสุวรรณวิสุทธิ์ลักษณ์
อายุเป็นร้อยปีนะคะแล้วก็นี่ค่ะ เช่นเคยค่ะนำแป้งไปทาถูรูปตัวเรือตะเคียนโบราณ
เพื่อหาเลขเด็ดนะคะอืมนางแปลกพรมเดชอายุหกสิบสี่แล้ว
เป็นชาวอำเภอชะอวดบอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นแม่ย่านางตะเคียนทอง
แล้วเห็นเลขชัดเลยจ้า เราไม่บอกค่ะต้องไปถามคุณยายแปลกเอาเอง
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่ชะอวดนครศรีธรรมราช
จะไปทันไหม พรุ่งนี้เดี๋ยวบ่ายสามแล้ว ก็เลยชวนเพื่อนไปกราบไหว้

แล้วก็เขาก็เห็นเลขกันนะคะที่เรือนะคะ

เอาไปสกลนครหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้
เพื่อความเป็นสุริมงคลกันเยอะนะครับอยู่ที่สวนสาธารณะอำเภอเต่างอยนะครับ

มีเจ๊หวานแม่ค้าแผงลอตเตอรี่นะครับ
บอกว่า วันที่สิบหกพฤศจิกายนงวดวันพรุ่งนี้เนี่ย
มีเลขเยอะแยะไปหมดเลย

แล้วเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาวันลอยกระทงนะอยู่ดีในน้ำเนี่ยมีเต่าตัวหนึ่ง
เดินขึ้นมาจากลำน้ำพุงมีคนจับขึ้นมาได้ครับ
นี่เขาถ่ายภาพไว้เห็นไหมเจ๊หวานถ่ายภาพไว้
จับขึ้นมาได้ก่อนที่จะเอาไปปล่อย โรยแป้งซะหน่อย
ขาวเต็มกระดองเลยนะครับเขาก็เลยจดจำเลขกันไว้
ไอ้เต่าตัวนั้นมันถ้ามันกลับไปหาเพื่อนหาพ่อหาแม่มันเขาจะจำมันได้ไหม

ตัวขาว หอมแป้งเลย ส่วนที่วัดบ้านโนนจิกอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
มีชาวบ้านนักเสียงโชคไปกราบไหว้ขอพรกับเจ้าแม่ตะเคียนหินนะคะ
หลังจากจ่าสิบตำรวจสุธิพงศ์คณะนาหรือจาติอดีตต่อชดที่
สองสองสี่ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาสิบเก้าใบหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ
คนก็เลยไปขอโชคขอลาบที่นี่กันเยอะขึ้นค่ะ
จติก็มาไหว้ที่นี่เหรอใช่ค่ะถูกต้องค่ะอืมนี่อ่า
ไปต่ออุดรธานีนะครับที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงนะครับ
ก็มีคนมาเยอะฮะวันนี้ไปกราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
แล้วก็ไปที่โคนต้นมะเดือยักษ์เพื่อจะไปหาโชคหาลาบกัน
ตามปกติเหมือนกับทุกครั้งก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่เก้า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนางกะลินยวนจิตอายุหกสิบ
หมักเหลืองปลูกไว้ข้างบ้านออกดอกโค้งงอ
ปลายยอดออกดอกสวยงามคล้ายเสียญพญานาคค่ะ
เหมือนจริงนะ สวยนะสวยนะคะชาวบ้านก็ไปดูกันเยอะเลยนะคะไปส่องหาเลขเด็ด
ก็ไม่รู้จะหาเลขอย่างไรโรยแป้งบ้างก็มีนี่เห็นไหมคะมีคราบมีรอยแป้งอยู่
เจ้าของบ้านก็มาเส้นไหว้บอกว่าก็มีสิ่งดีน่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น
โชคมีลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับอืมพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
นะคะก็มาลุ้นตัวเลขกันค่ะ เราถ่ายทอดสดการออกรางวัล อืม
สลากินแบ่งรัฐบาลทุกงวดต่อเนื่องนะคะ ถ้าไม่เจอผมนี่ก็แสดงว่าผมก็
ล้าน ถูกรางวัลที่หนึ่ง สาธุ ค่ะ